ทางไทยรัฐทีวีของเรานะคะก็จะมีการนำเสนอแต่ละขั้นตอน
ก่อนที่จะมีการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำการประกาศผลรางวัล

อุปกรณ์การออกรางวัลที่ต้องมีการตรวจสอบคุณภาพอยู่อย่างตลอดเวลา
และล่าสุดในวันนี้นั่นก็คือเรื่องราวของคณะกรรมการ
ที่จะมาทำหน้าที่ในการออกรางวัลนั่นเอง
ซึ่งคุณผู้ชมเองนะคะก็สามารถที่จะร่วมเป็นศักดิ์ขีพยาน
ในการออกผลรางวัลในทุกครั้งนะคะ
โดยทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาได้เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไป
เข้าไปร่วมรุ้นการออกผลรางวัลในทุกงวด
บรรยากาศจะน่าตื่นเต้นจะสนุกสนานสักแค่ไหน
ไปติดตามกับคุณเคมิกาพรมพันธ์ใจกันค่ะ
ช่วงเวลาการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เป็นเวลาที่ผู้ชมการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ลุ้นแบบใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมมากที่สุดค่ะ
ตัวเลขค่อยๆถูกประกาศทีละตัวทีละตัวจนสุดท้าย
ก็มีคนทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวัง
แต่ประชาชนที่เข้าร่วมชมการออกรางวัลต่าง

สนุกโปร่งใสแล้วก็ได้สังคมค่ะ
งวดนี้ไม่ไม่ใกล้เลย ใกล้สามตัวหน้าใกล้อยู่เหมือนกันแต่ แต่มันเป็นสามของของเราซื้อมาเป็นสองสองเก้าศูนย์ แต่พอเวลาเราฟังแล้วมันเสียดายนี่มันรู้สึก จ้ะจ้ะก็
ก็เสียดายอะแต่ว่า ใจก็สั่นอะใจสั่น
ค่ะสนุกเนาะแบบนี้
สนุกแต่มาลุ้นอย่างนี้สนุกดีมันดีด้วย
ก็อยากมาดูว่าเป็นยังไงโปร่งใสไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามีเลขล็อกไหม พอมาดูแล้วก็เออไม่มี
ที่ห้องออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำ
สามารถรองรับประชาชนทั่วไปที่มีความประสงค์จะเข้าชมได้ประมาณ สองร้อย คน
บางคนอยู่ใกล้สำนักงานสลาก แต่บางคนก็มีภารกิจ
มานั่งจดเลขรางวัลส่งโรงพิมพ์เรียงเบอร์อย่างพี่คนนี้ค่ะ
งวดครับ ถ้ามีการสัญจรที่ไม่มีการสัญจรนะฮะออกที่กรุงเทพ จะมา งวด เป็น เราได้เห็นบรรยากาศการออกรางวัลของเขาที่แบบเห็นบรรยากาศจริงๆ คิดว่ายังไงมันแบบโปร่งใสไหมอะไรยังไง อ่าฮะ โปร่งใสครับโปร่งใสแน่นอน จ้า
การจะเข้ามาที่นี่มีข้อแม้เพียงอย่างเดียวคือการแลกบัตร
เพื่อเป็นหลักฐานและบันทึกการเข้าออกของที่นี่
ใครที่จะเข้ามาในห้องออกรางวัล
จะต้องมีการแลกบัตรประชาชนเพื่อที่จะติดบัตรแบบนี้ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าไปในห้องออกรางวัลทุกครั้งนะคะ
โดยเฉพาะประชาชนทั่วไปค่ะก็จะเป็นบัตรสีขาวแบบนี้
ซึ่งเป็นผู้เข้าชมการออกรางวัลนั่นเองนะคะ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไปนั่งตรงที่ที่ทางกองสลากจัดไว้ให้
เพื่อที่จะชมการถ่ายทอดสดการออกรางวัลนั่นเองค่ะ
โซนจะถูกจัดไว้อย่างชัดเจนเพื่อความเป็นระเบียบ
แต่ไม่ว่าจะเป็นการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สำนักงานสลาก

ทางสำนักงานสลากก็ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไป
เข้ามาชมการออกรางวัลทุกครั้ง
เพื่อให้เกิดความเข้าใจในวิธีการ
และให้ได้เห็นการออกรางวัลแบบชัดเจน
โปร่งใสว่าการออกรางวัลแต่ละครั้ง
ไม่มีการล็อกเลขแน่นอนค่ะ เคมิกาพรหมพันใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน